เมื่อคืนนี้โอ้โหแชร์กันเยอะมากนะคะ
หย่าไม่หย่าตกลงหย่าจริงแล้วนะคะ
แล้วก็ภรรยาสาวที่อายุห่างกันกว่า ยี่สิบสอง ปีนั่นเองค่ะ

คือก่อนหน้านี้เขาออกกันมาบอกนะคะว่าเลิกกันแล้วแหละ
แต่ว่าครั้งนี้เหตุผลนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
ฝั่งพี่เอเนี่ยร่ายยาวในเรื่องของเหตุผลค่ะ
แต่อ่านแล้วใจความสำคัญก็คือ
หย่ากันแล้วกับแตงกวาจีราพรภรรยาสาวที่ห่างกัน ยี่สิบสอง ปีนั่นเอง
นับจากนี้เขาบอกว่าจะเป็นกัลยาณมิตร
แล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีต่อกันให้กับลูกชายเท่านั้นเองค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะพยายามติดต่อไปหาพี่เอแล้ว
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่รับโทรศัพท์ค่ะ
ในขณะที่อดีตภรรยาตอนนี้ต้องเรียกแบบนั้นแล้วเนาะ
เราสองคนหย่ากันแล้วค่ะลูกอยู่กับเธอ
ส่วนข่าวลือเรื่องพี่เอมีรักครั้งใหม่
ที่บอกว่าเป็นสาวพยาวหน้าตาจิ้มลิ้มไม่แพ้กัน

บอกว่าเรื่องนี้ให้ฝ่ายชายเป็นคนพูดเองดีกว่า
เพราะว่าเธอเลิกกันแล้วเป็นสิทธิ์ของพี่เอ

คุณพ่อคุณแม่กับลูกให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องข่าวลือที่ว่าพี่เอเนี่ยพบรักใหม่แล้ว
เพราะว่ามีการแชร์ภาพสาวสวยคนหนึ่ง
ใต้คอมเมนต์ในเพจดังนี้นะคะบอกว่า
คนนี้แหละชี้เป้าเลยว่าน่าจะเป็นคนใหม่
แล้วก็เด็กด้วยเหมือนกันวัยอ้อเหมือนกันนะคะ

แถมยังประจวบเหมาะกับที่คุณแตงกวา
เคยโพสต์ในเฟซบุ๊คว่ายินดีด้วยสวยดี

อดีตสามีแจ้งข่าวหย่าพร้อมกับแคปชั่นที่ว่า
เขาหล่อมีเสน่ห์เครนะ

ก็น่าจะหมายถึงรักครั้งใหม่ของพี่เอก็เป็นไปได้นะคะ
ก็เอาเป็นว่าจบความสัมพันธ์จริงแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเซ็นใบหย่ากันไปถือเคล็ด
เพื่อที่ว่าจะมีการสร้างสิ่งมงคลต่าง
เพราะว่าคู่นี้เขามีความเชื่อในเรื่องของพญานาคมากเลย
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างสิ่งดีเนี่ย
เขาก็จะเลิกรากันเพื่อสร้างบุญบารมี
ในการแบบว่าสร้างสิ่งมงคลต่อไปก็ต้องเลิกในการเป็นสามีภรรยา
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่การถือเคล็ดหย่ากันแล้วจริงนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ความเชื่อแล้วนะคะ